เส้นสุขุมวิท หงายอยู่อย่างนี้เลย

คือขนดินมาเต็มเลยฝาท่อซุดเขมือบสิบล้อ

เหรอไม่ใช่สัญลักษณ์ของมนุษย์จอมพลังอะไรนะ

ไม่ใช่นะคุณผู้ชมเรื่องนี้มันเกิดขึ้นยังไงครับไปดูภาพครับ

ติดกันนะสุขุมวิทย์ตรงนี้ปากซอยหกสิบสี่ทับหนึ่งใช่ไหมดอม
แถวอ่อนนุษย์บ้างนั่นน่ะ อ๋อนี่แหละครับช่วงเที่ยงเที่ยงด้วยนะ
ล้อเหยียบแผ่นปูนขนาดเจ็ดเมตรที่เขาปิด
ปิดไอ้ปากอุโมงแนวสายไฟใต้ดินนะครับ
ตรงนี้ลึกสิบห้าเมตรนะครับ
ท้ายรถบรรทุกสิบล้อตกลงไปหน้าเงยขึ้นมาแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมแล้วคาอยู่แบบนี้แล้วใครจะไปเอาลงได้อะนะฮะ
นี่แหละรถแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์ได้รับความเสียหายมีคนเจ็บสองคนนะ

ส่วนการจราจรบนถนนสุขุมวิทย์ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ว่าการจราจรคับข้างหนาแน่นตลอดทั้งวัน
อัมพาตครับ ครับ อัมพาตยาวเหยียดปิดการจราจรถนนสุขุมวิทขาเข้า
ตั้งแต่แยกอุดมศุกร์จนถึงปากซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ทับหนึ่งครึ่งวัน
ดูสิครับเนี่ยฮะจอดกันนิ่งสนิทเลยนะ
คนขับรถบรรทุกคันเกิดเหตุเล่าบอกว่า
ผมก็บรรทุกดินออกจากไซส์งานก่อสร้างนะครับ
คอนโดในซอยสุขุมวิทย์หกสิบสี่ทับ๒
เพิ่งออกมานี่เองจะเอาดินมนุนไปทิ้งนครปฐม
ยืนยันว่าผมไม่ได้ขับเร็วอย่ามาว่าผมขับเร็วนะ
ผมไม่ได้ขับเร็วรถผมหนักด้วยนะแล้วน้ำหนักเกินหรือเปล่า ครับ
ไม่รู้เออเขาตอบอย่างนี้จริงเขาบอกไม่ไม่ทราบครับ
ผมขับรถอย่างเดียวครั้งนี้เพิ่งจะบรรทุกดินเป็นเที่ยวแรกด้วย
ท่านผู้ว่ามาครับชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
ว่าราชการกรุงเทพมหานครมากับทีมโยธาเลย
แล้วก็สำนักงานเขตพระขนงครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบตั้งสองประเด็นก่อน
คือบรรทุกดินน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า
ซึ่งปกติจะบรรทุกได้ไม่เกินยี่สิบห้าตัน
คุณผู้ชมลองประเมินนิดหรือว่าใครมีประสบการณ์มีความรู้เรื่องการขนดิน
คันนี้บรรทุกเกินยี่สิบห้าตันไหม
แต่จากการประเมินและการคำนวณของทางกรทมบอกว่า
ซึ่งจะต้องเอารถขึ้นมาชั่งด้วย

ตกลงกันแบบนี้เดี๋ยวแยกดินแยกรถแล้วช่างเนี่ย

ส่วนอีกประเด็นคือไอ้คานเหล็กที่วางด้านล่างแผงคอนกรีต
แผ่นนี้มันรับน้ำหนักได้มาตรฐานหรือเปล่า

คานตรงกลางเนี่ยมีปัญหา
นี่การทำการมีปัญหาก็จะมีสองอันอะรถน้ำหนักเกินหรือเปล่า
หรือว่าไอ้ตัวคานไม่ได้มาตรฐาน

แต่เราก็ได้เน้นย้ำมาตลอดแล้วที่ผ่านมาปีนึงเนี่ย
มันมีทั้งระบบที่ขาไม่เรียบคนอันตรายอะไรอย่างนี้

กรทมก็ประสานเอารถเครนขนาด หกสิบ ตันมานะครับ
ยกรถบรรทุกออกแล้วก็จะเอารถมาชั่ง

จากนั้นเดี๋ยวก็จะดูเรื่องคานเหล็กด้วยนะ
จะซ่อมแซมคาดว่าใช้เวลาหลายชั่วโมงแหละ

ว่าจ้างรถเครนขนาดใหญ่เลยนะ
มายกรถบรรทุกออกจากจุดเกิดเหตุนะครับ
คนถ่ายกันเต็มเลยนะ จาก รถไฟฟ้าเนี่ย คนถ่ายกัน เต็มเลยใช่

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงก็อยู่
แล้วพี่เบิร์ตดูดิคือเกิดขึ้นแต่ช่วงเที่ยง
นี่คือฟ้าแบบว่าโพลเพลแล้วอะ
เละตรงนั้นเละเมื่อวาน

ประกบหัวประกบท้ายรถสิบล้อ
แล้วใช้สายสลิงขนาดใหญ่เลยนะ

กหวยเชิดขึ้นมาแล้วใช้โซ่สลิง
ร้อยร้อยแม่ด้านด้านด้านใต้อะนะ
ใต้รถสิบล้อเนี่ยเพื่อจะยกขึ้นมาครับ
ให้พ้นปากท่อที่ร้อยสายไฟนะครับ
ก็เสร็จประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
นับได้นับนับนับนับเจ็ดชั่วโมง
ล่าสุดครับล่าสุด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อคืนนี้
เจ้าหน้าที่เอาแผ่นปูนมาปิดที่จุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว
แล้วปรับผิวการจราจรเนี่ย

แล้วเวลาขับผ่านมันก็จะคลึก
แล้วก็เนี่ยบางทีก็เช้ามืดมานะ

แต่ไอ้จุดแบบนี้คุณผู้ชมครับในกรุงเทพมหานครเยอะจริง
คือจะไปว่าเขาก็ไม่ได้เขาก็ต้องทำงานของเขา

จบไปยังเรื่องนี้จบไป ยังไม่จบสิพี่เบิร์ต
ก็เมื่อกี้พี่เบิร์ตเล่าตอนเครนยกรถสิบล้อใช่ไหม

จังหวะที่ผู้รับเหมาเขาจ้างให้เอารถบรรทุกมาตักดิน

แล้วเอาดินไปทิ้งที่ไซส์งานก่อสร้าง
ทำไมทำไมต้องทำแบบนี้ไม่ยอมชั่งน้ำหนัก
หรือมันจะบอกอะไรหรือเปล่าว่ารถบรรทุกนี้บรรทุกมาน้ำหนักเกิน
ให้ดูจังหวะนี้ดีกว่าจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
พยายามที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถบรรทุกดินไป
แล้วเป็นยังไงลองดูค่ะ
ทีมผู้ว่าครับ เปิดเลยค่ะทีมผู้ว่าเปิดเลยค่ะ เปิดค่ะ ไม่เปิดหนูเปิดนะ ไม่ได้ล็อก ไม่ได้ล็อกค่ะ ทีมผู้ว่าครับ อ่าไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไรอย่างนี้ก็
มามามา
เปิดไม่ได้ใช่ไหม ได้เขาไม่เปิด โอเค โอ้โห

ก็คือตอนแรกตกลงกันไงว่าคุณเอาดินออก
เดี๋ยวจะชั่งดินเดี๋ยวจะชั่งรถจะได้รู้ว่าคุณบรรทุกเกิน
แยกกัน แต่กลายเป็นว่าอ้าวเขาขับมาแล้วก็จะเอาดินมาทิ้งในไซต์งานก่อสร้าง
แล้วเจ้าหน้าที่ของฝั่งกรทมเข้าได้ป่ะเนี่ย
อยู่ข้างหน้าแบบนี้แอบดูซิแอบดูซิ
นู่นนู่นอยู่ไกลนู่นใช่ลูกศรแดงนั่นแหละคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมขี่ตามรถบรรทุกสีขาว
เขาเข้าไปบรรทุกดินมาจากจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็นี่ตามมาถึงไซส์งานก่อสร้างแต่โดนปิดประตู
มันเป็นความวุ่นวายจริงนะเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
พอเกิดอุบัติเหตุแล้วเจ้าหน้าที่เขาวางแผนจะย้ายรถบรรทุกใช่ไหม
ก็มีรถบรรทุกของเอกชนนี่แหละมาถ่ายดิน
ซึ่งไอ้จังหวะนี้มันไม่ได้มีการชั่งน้ำหนักไงเรื่องนี้ค่ะ
คนที่มาดูอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
หนึ่งในนั้นคือคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรสสกรุงเทพน่ะ
เดือดสิตรงไปถามเลยพันธุ์ตำรวจโทประกอบ
อินเกตรองผู้กำกับการจราจรสนพระโขนง
สงสัยทำแบบนี้ทำไมทำลายหลักฐานเหรอ
แล้วเนี่ยดูสิกรมทางหลวงก็เตรียมเครื่องชั่งน้ำหนักมาแล้ว
แล้วทำไมเจ้าของรถบรรทุกไม่ยอมให้ให้เอาดินไปชั่งล่ะทำไม ข้อเท็จจริงมีการตักดินเอาไปทิ้งแล้ว ครับถ้ามี

นั่นหมายความว่า ก็ต้องมีการดำเนินคดีเรื่องการทำลาย วัตถุหลักฐานถูกไหม แล้ว ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าว่า ผิดถูกยังไงก็ว่ากันไปตาม
ถ้าพบว่ามีข้อได้จริงว่ามีการนำดินไปทิ้งจริง
ครับ ก็ต้องมีการดำเนินคดีเรื่องการทำลายวัตถุหลักฐาน
และก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปล่อยปละละเลย
มีการเข้าไปข้องเกี่ยวกับวัตถุหลักฐานสำคัญด้วย
ยังไงอะคุณผู้ชม จังหวะนี้ที่มีการปะทะกันเนี่ย
คุณวิโรธย้ำนะว่านอกจากดำเนินคดีที่เกี่ยวกับการทำลาย

ต้องคำนวณตามหลักวิศวกรรมให้ได้นะ
ว่าทิ้งดินไปกี่คันรถแล้วก็คำนวณกลับมาเป็นน้ำหนักของดินจะได้
เปล่าคือพอบรรทุกน้ำหนักเกินมาผ่านตรงจุดนี้อ้าวมันก็พังสิแล้วมันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้
บอกว่าขั้นตอนการตักดินออกมันกำลังชุลมุนกันอยู่
ตอนนั้นตำรวจดูการจราจรอยู่
รถบรรทุกก็ขับเลี้ยวรถหลบออกไปถ่ายดิน

ว่าเอาดินไปทิ้งตรงไหนแต่ก็จะเร่งตรวจสอบให้เร็วที่สุด ครับ
แต่ทางกรุงเทพมหานครตามไปแล้วนะ
แต่ว่าเข้าในพื้นที่เข้าในไซส์งานไม่ได้
คือตำรวจพยายามจะบอกว่ากรทมเขาตามไปแล้ว
แล้วเขาก็มีหลักฐานแล้วว่าคุณเอาดินหนีไปนะครับ
แต่ว่าคุณวิโรจน์เขาก็ทำทำตามหน้าที่เขาสไตล์เขาตรวจสอบนะ
เออนี่แหละครับ แกเรียนวิศวะด้วยไง

จบที่ไหนแล้วดูข้างพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตสิ
ดาวเขียวนั่นคุณวิโรธตามต่อเลยฮะ
คือให้สัมภาษณ์เรื่องของสติ๊กเกอร์ดาวนั่นน่ะ
เอ๊ะมันยังไงมันต้องตรวจสอบแล้วล่ะ
ว่าไอ้ตัวบีสีเขียวแล้วมีดาวล้อมรอบเนี่ย

แล้วทำไมอันนี้มันมีความหมายอะไรหรือเปล่า
มันจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่หรืออะไรคุณผู้ชมฮะ
เรื่องนี้คุณวิโรธฝากไปถึงบิ๊กเต่า
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทน

และผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

สติ๊กเกอร์ดาวเขียวเนี่ยเป็นการส่งสวยไปถึงใครบ้าง
นี่แสดงว่าคุณวิโรธชี้ชัดเลยนะว่าเป็นเรื่องสวย
แล้วถามไปว่าบิ๊กเตาตรวจสอบหน่อยว่าส่งสวยไปถึงใครบ้าง
เรื่องนี้ทำให้มีตำรวจที่เป็นเพื่อนร่วมอาชีพของท่านเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งนายนะ

คุณวิโรธก็โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า
ว่าได้เบาะแสมาพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ครับ
ว่าไอ้สติ๊กเกอร์ดาวบีสีเขียวเนี่ย
ที่ติดหน้ารถบรรทุกอาจจะย่อมาอื

ซึ่งคุณวิโรธอยากจะให้ตำรวจไปสืบสวนสอบสวนดูว่าเสียบอใบไม้เนี่ยเป็นใคร
มีตัวตนหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับการจ่ายสวยหรือไม่อย่างไร
ถ้ามีมันไปส่งสวยถึงนายตำรวจและข้าราชการคนไหนระดับใด
ส่วนที่มีคนอ้างว่าเป็นการติดสติ๊กเกอร์เพื่อความสวยงามหรือเพื่อบังแดด

มันจะบังอะไรได้อะดอม เขาติดให้เห็นชัด

บี้อยู่แล้วหราเลยอยู่กลางกระจกหน้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะเรื่อง นี้คุณวิโรจน์ก็บอกประเด็นนี้มันฟังไม่ขึ้น ฮะ
ไปบอกสังคมสังคมที่ไหนจะเชื่อ บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าสติกเกอร์นี้เป็นรหัสรถบรรทุกหรือไม่ ครับ
เขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่รหัสรถบรรทุกแน่ ๆ ส่วนท่านนี้ครับประธานสหพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทยอย่าง ไม่ใช่ แก๊งเบิร์ดไทยรัฐนะ เออ เออ
พี่อภิชาติไพรรุ่งเรืองท่านประธานอภิชาติเนี่ยยืนยันว่า ดาวบีเขียวที่ ติดอยู่หน้ารถบรรทุกสวยเอาเอาฟังฟังอะเป็นไง
สอนอท้องที่สอนอสัญลักษณ์ว่าในกรุงเทพฯหรือบีคือแบงค์ค็อก

เขาบอกว่าเป็นการเคลียร์ให้สอนอในในท้องที่เนี่ย
ให้รถบรรทุกวิ่งระหว่างไซต์งานก่อสร้างได้
ในช่วงสั้น ช่วงสักสิบวัน อ่า
แล้วสติ๊กเกอร์จะเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเคลียร์แล้ว
วิ่งได้นอกเวลาที่กำหนดและบรรทุกน้ำหนักเกินได้
อันนี้ความจากประธานสหพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทย
ท่านประธานอภิชาติไพรรุ่งเรือง
ดอมพูดให้ชัดดีไม่ได้พูดเองนะ